ที่เรื่องของการจับกลุ่มแก๊งปลาหินกันหน่อย
มอเตอร์เวย์นะฮะที่เรามีการนำเสนอข่าวไป
รถบรรทุกรถพ่วงขับอยู่

สุดท้ายจับได้แล้วหัวหน้าแก๊งอายุเพียงสิบสองปีเท่านั้นนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงห้าทุ่มของคืนวันที่สิบที่ผ่านมานี่เองครับ
พ่วงสิบแปดล้อวิ่งไปตามถนนมอเตอร์เวย์ช่วงสะพานข้ามบางพีน้อย
กมที่สามสิบเจ็ดที่บางบ่อสมุทรปราการ
ก็มีกลุ่มวัยรุ่นเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ปลาหิน
สักประมาณสองกิโลใส่รถบรรทุกคันนี้ครับ
ลุกระจกเข้าไปโดนมือของคนขับคือนายกล้องเพชรจนบาดเจ็บ

จากนั้นเนี่ยตำรวจสพบางพลีน้อยก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิด

ผู้ก่อเหตุเป็นกลุ่มเยาวชนครับ
แล้วก็วัยรุ่นในพื้นที่อายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีรวม ห้า คน
ก็เชิญตัวมาสอบส่วนพร้อมกับผู้ปกครอง
แล้วก็รถจักรยานยนต์ที่ก่อเหตุหนึ่งคัน
คาดว่าก็ใช้ในการก่อเหตุด้วย
แล้วสิ่งที่มันน่าตกใจคืออะไรรู้ไหม

ไปชวนเพื่อนรุ่นพี่ที่อายุมากกว่า
ในหมู่บ้านรวมห้าคนไปก่อเหตุ

เอาหินน้ำหนักสักกิโลสองกิโล
ขึ้นรถจักรยานยนต์พ่วงข้างกันไป
แล้วให้เพื่อนอีกคนนึงที่อายุสิบหกเนี่ย

เขาแค่หวังว่าจะให้มันโดนหลังคา

แต่ว่าล่าสุดมันไปโดนกระจก

จนเขาบาดเจ็บนะฮะเขาบอกว่าทำไป
เพราะว่าความสนุกนะฮะอยากจะให้โดน

ไม่ได้ต้องการจะขโมยของหรือทำให้บาดเจ็บ

บางครั้งคนขับก็กระจกแตก
แล้วก็จอดรถแล้วเขาก็ปลาหินกลับขึ้นมาก็มีนะ

ขนองแล้วก็สนุกเท่านั้นเอง
มา ชวนมากี่ครั้ง แล้วเราเรา สองครับ

ไม่รู้ ไม่ได้นับ ฮะ แสดงว่าเยอะ ไม่เยอะ ไม่ค่อยเยอะ ไม่ค่อยเยอะ
เราอยู่ตรงไหนเอาที่ว่าปล่อยลงมาเฉย บนสะพานแล้วปล่อยลงมา บนสะพานครับ ตอนปล่อยอากาศให้มันโดนอะไรอะ อ๋อโดนหลังคา โดนหลังคาครับ มีการต่อรองกันไหมว่าใครโยนยังไงดังกว่าเนื้ออะไรเนี่ยชนะ ไม่มี มันสนุกใช่ไหม พูดนี้สนุกไหม ไม่มี สนุกครับ ถ้าถ้าพูดแบบ

มันน่าตีจริง บอกว่าไม่มีอะไรทำก็เลยชวนเพื่อนอายุสิบสองเป็นหัวหน้าที่

เพราะต้องรอสอบปากคำร่วมกับสหวิชาชีพ

หมายต่อไปเพราะว่าก็เป็นเยาวชนแหม

ปรามน้องนะฮะน้องชวนไปก็ไปกับเขา